วันก่อนเนี่ยพี่เขาได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือคุณอาแสงสุรีรุ่งโรจน์นั่นเองนะคะ
นักร้องชื่อดังในอดีตเนี่ยแล้วก็แกมีปัญหาในเรื่องของดวงตา
เห็นบอกแทบจะมองไม่เห็นกันเลยทีเดียวนะคะ
รวมไปถึงในครั้งนั้นเนี่ยได้มีทีมแพทย์จากโรงพยาบาลปริ้นสุวรรณภูมิค่ะ
รับเป็นคนไข้และรักษาอาการเลนตาเคลื่อนด้วยการผ่าตัด
เมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่นะคะ
ล่าสุดค่ะทางทีมแพทย์จัดแถลงอัปเดตผลการรักษาหลังจากการผ่าตัด
บอกว่าผ่านไปได้ด้วยดีค่ะทำให้คนไข้กลับมามองเห็นได้อีกครั้ง
แม้ว่าจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่นะคะแต่ว่าหลังจากพักฟื้นอีกสัก สองสาม เดือนค่ะ
เชื่อได้เลยว่าผลการรักษาจะดีขึ้นมากกว่าเดิมแน่นอนนะคะ
ส่วนทางด้านคุณอาแสงสุรีเจ้าของฉายาเทพบุตรเสียงดีนี่นะคะ
ก็ได้กล่าวขอบคุณทีมแพทย์รวมไปถึงพี่บินแล้วก็พี่เอกพันธ์ด้วยค่ะที่ได้ยื่นมือเข้าช่วยเหลือทำให้เขาเนี่ยเหมือนได้ชีวิตใหม่เลยค่ะส่วนเรื่องที่ก่อนหน้านี้ที่คุณอาแสงสุรีประกาศออกสื่อว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ต้องการเปิดบัญชีเพื่อรับเงินบริจาคนะคะคุณอาชี้แจงเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า
ไม่ได้ยิงยะโสอย่างที่มีคนโทรมาต่อว่าด้วยนะคะ
บางคนบอกว่าแม้ลำบากแทบตายยังมาหญิงเอาอีกนะฮะ
ตอนนี้ให้เปิดรับบริจาคสิคนอื่นจะได้ช่วย
คุณอาบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยใครเมตตาช่วยเหลือเจ้าตัวก็น้อมรับ
แล้วก็ไม่ได้หญิงอย่างที่ใครเขากล่าวหามา

โทรมาต่อว่านะครับว่า ทำเป็นหญิงบ้างอะไรบ้าง

ท่านอยากจะทำบุญกับผมจริงๆอะครับทำบุญ

ช่วยเหลือ สัตว์โลกตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ย
ก็ฝากแฟนแฟนเพลงทุกคนมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน

ให้ผมได้มีโอกาสนะครับ

เพื่อหาเงินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงชีพ เลี้ยงครอบครัวตลอดไป

สำหรับเพลงดังของคุณอาแสงสุรีก็เนี่ยเลย
แต้วจ๋ารักสาวเสื้อลายอะไรแบบนี้นะคะ

แต่เอาจริงของแบบนี้หลายคนอาจจะมองแบบสองด้านก็ได้
บางคนบอกว่าคุณอาลำบากแล้วไม่เปิดรับบริจาค
บางคนก็บอกเลยว่าสมัยก่อนเป็นดารงดารา

คุณอาเขาก็ต้องคิดแบบหลากหลายด้านอยู่เหมือนกันนะ

ก็ติดต่อไปบริจาคคุณอาได้แล้วกันนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับคุณอาด้วยนะคะ